คุณผู้ชมลงใต้ไปที่พังงาหน่อยนะคะมีเหตุฆาตกรรมต้องบอกว่า
น่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากค่ะผู้หญิงคนนึงถูกฆ่ารัดคอนะคะ
แล้วก็ใช้ค้อนปอนเนี่ยทุบศีรษะจนกระโหลกแตกคือที่หัวเนี่ยเป็นรูขนาดใหญ่เท่ากำปั้นเลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยพยายามติดตามหาครอบครัวจนเจอแล้วครอบครัวบอกว่าไม่ได้ติดต่อกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ตอนนี้ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือจะเป็นเรื่องของเงินกู้นอกระบบ
หรือไม่ก็เรื่องประเด็นยาเสพติดนะคะ ศพของหญิงสาวรายนี้เนี่ยถูกพบเมื่อวานนี้ค่ะ
มีชาวบ้านเขาไปจับปูในป่าโกงกางที่ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาแล้วก็ไปเจอศพนี้เข้า
สภาพศพเนี่ยลอยอืดมาตามร่องน้ำในสวนปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งสวนนี้เนี่ยเป็นของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ลักษณะศพก็คือนอนคว่ำหน้าสภาพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็น
สวมเสื้อคอปกสีดำแถบส้มแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำค่ะ ตรวจตามร่างกายพบบาดแผลเป็นรูตรงกกหูด้านขวาขนาดเท่ากำปั้น
มีผ้าขนหนูสีฟ้ารัดอยู่ที่คอผมเริ่มหลุดออกจากศีรษะแล้วนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าวันค่ะ นอกจากนี้ในตัวก็พบว่ามีกระเป๋าคาดสะพายข้างสีดำอยู่ด้วย
ตรวจข้างในก็มีพวงกุญแจมีบัตรประจำตัวประชาชน
ซึ่งข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อผู้ตายว่า เธอชื่อนางสาวเหลืองพระชนะอายุ สามสิบแปด ปี เป็นชาวบุรีรัมย์ค่ะ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานแล้วก็ส่งศพไปตรวจ ดี เอ็น เอ จากฟันของผู้ตายหาพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับไปจุดที่เป็นร่องน้ำในสวนปามนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้นะฮะตอนนี้เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าคืนวันเกิดเหตุผู้ตายน่าจะมีปากเสียงกับชายคนที่เป็นคนก่อเหตุที่ห้องเช่าอะฮะ
แล้วคนร้ายน่าจะหยิบผ้าขนหนูสีฟ้ามารัดคอนางสาวเหลืองจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ก่อนจะคว้าค้อนปอนทุบศีรษะ คือทุบเป็นรูโบนะครับ ค่ะ
แล้วก็ลากศพไปทิ้งอำพลางในร่องน้ำสวนปามใกล้กับห้องเช่า
แฟนของผู้ตายนี่เขาเป็นชาวเมียนมานะครับอายุสามสิบหกปีบอกว่าคืนวันที่สามสิงหาคม
นางสาวเหลืองเนี่ยโทรมาบอกเขาว่าให้มาช่วยกันจับปูเปรี้ยวหน่อยนัดกันไว้หนึ่งทุ่ม
แต่เพราะเอิญฝนตกหนักเขาก็เลยไม่ได้มาหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยนะครับ
มาเจออีกทีพบอีกทีเอาเป็นศพถูกทิ้งในร่องน้ำแล้ว ซึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่าแฟนสาวของเขาถูกทำร้ายในช่วงกลางคืน
ช่วงกลางวันหรือเปล่าเนื่องจากยังแต่งตัวเหมือนอยู่บ้าน
ใส่กางเกงขาสั้น คือถ้าออกไปหาปูเปรี้ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่แต่งแบบนี้
ค่ะ นี่เป็นชุดเหมือนกับอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วผ้าขนหนูสีฟ้าที่รัดคอนี่เป็นผ้าที่แฟนของเขาจะพาดไหล่ติดตัวเป็นประจำ
เวลาอยู่บ้านเพราะมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคผิวหนังจะมีเหงื่อออกตลอดเวลา
ก็เลยต้องมีผ้าติดตัวไว้คอยเช็ดเหงื่อเวลาไปจับปูเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยจะไม่เอาไป
วันที่สาม ประมาณตีห้าครึ่งมันโทรมาหาผม ว่านาเธอจะไปจับปูไหม
ทีนี้ผมบอกว่าไปประมาณหนึ่งทุ่มอะ
ฉันมาถึงบ้านที่ซอยนั้นน่ะนะ ทีนี้เธอออกมารอปากทาง

ทีนี้มันบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไปแล้ววางสายเลยตั้งแต่นั้นไม่ได้เข้าไปเจอกันเลยครับ
ถ้าใส่กางเกงขาสั้นจับปูเปี้ยไม่ใช่ครับ
อืม ก็แสดงว่าเป็นกลางวันอาจจะออกไปเดินครับผม
ผมนั่นแหละผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนต้องเห็นไฟฉายใช่ไหม
แต่นี่ผมถามพี่คนนั้นเห็นไฟฉายไหมมันมองไม่เห็น
มีคนที่คอยรับซื้อปูเปรี้ยวจากนางสาวเหลืองผู้ตายนะครับ
บอกว่านางสาวเหลืองนี่เขาทำงานจับปูเปรี้ยวแล้วก็มาขายเนี่ยสองปีกว่าแล้วนะครับ
วันหนึ่งก็จะจับได้สักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะฮะเอามาขายได้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท
แต่ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเธอจะมีปัญหาเรื่องอะไร
ถึงถูกคนร้ายทำร้ายแล้วก็เอาศพไปทิ้งแบบนี้
บ้านนอนแค่นั้นเองมีอะไร พ่อรู้ไหมว่าเขามีภาระหนี้สินอะไรเป็นหรือมั้ง ตีผมฟังข้ามาไปยืมเบี้ยก็มากแต่ว่า ว่าต้องตึงก็ฝั่งเป็นเขารับผิดชอบให้ไปไปจ่ายปลดหนี้ให้มั่งเลยบางที อืมอืมได้ตังค์ไหมพี่ ผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้ไม่ผมไม่รู้กันนะ
คือถ้าจะไปสืบดูเรื่องหนี้สินของนางสาวเหลืองเนี่ยนะฮะ
เราไปได้ข้อมูลว่าเธอกู้เงินนอกระบบกับเจ้าหนี้เงินกู้
เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นแก๊งเงินกู้ในท้องที่เนี่ยนะ
กู้ไว้พันสองร้อยบาท ต้องจ่ายส่งให้กับเจ้าหนี้
เงินกู้นอกระบบเนี่ยวันละสองร้อยบาทนะครับ
ส่งยี่สิบสี่วันนะครับ เท่ากับว่าถ้าส่งยี่สิบสี่วันวันละสองร้อย จะส่งไปให้กับ แก๊งเงินกู้นอกระบบ สี่พันแปดร้อย บาท
ทั้งที่กู้มาแค่พันสองร้อยบาทนะครับเกินจากเงินต้นเดิมโอ้โหไปถึงสี่เท่าอะ
นั่นหมายความว่าเจ้าหนี้รายนี้คิดดอกเบี้ยถึงร้อยละยี่สิบห้านี่นะฮะแก๊งเงินกู้นอกระบบดอกโหดมาก
ตำรวจตั้งปมทางคดีเอาไว้ตอนนี้สามประเด็นนะครับมีเรื่องส่วนตัวมีเรื่องการติดหนี้ติดสินกับแก๊งเงินกู้นอกระบบ
หรือไม่อาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับเดี๋ยวต้องสอบปากคำคนใกล้ชิดต่อไป
ตอนนี้ญาติติดต่อรับศพไปแล้วนะครับ พ่อเนี่ยเดินทางมาจากชุมพร มากับลูกสาวไปรับศพของนางสาวเหลืองที่ สถานีตำรวจทุ่งสงที่ไปติดต่อนะครับ
แล้วก็บอกว่าลูกสาวคือนางสาวเหลืองเนี่ยขาดการติดต่อกับทางบ้านมายี่สิบกว่าปีแล้วทุกคนก็พยายามตามหาแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน
เมื่อแปดปีก่อนเนี่ยเจอกันที่ชุมพร นางสาวเหลืองก็บอกกับพ่อว่าเดี๋ยวจะมาทำงานที่พังงาแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีก
ทีนี้หายไปอีกแปดปีนะครับ จนล่าสุดครั้งนี้ก็คือตำรวจแจ้งว่าเอาเสียชีวิตแล้วเพราะว่าเขาติดต่อตามที่อยู่จากบัตรประชาชน
พ่อบอกพอมาเห็นสภาพลูกสาวบอกทำใจไม่ได้นะครับขึ้นอืดจนจำไม่ได้เลยนะครับพี่สาวก็บอกกับเราบอกว่าน้องสาวเป็นคนจิตใจดีนะ
ไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้อยากให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายให้ได้
เป็นคนที่ว่าจิตใจอบอ้อมมาดีนะคะเขาก็ช่วยเหลือทุกคนนะคะเขาก็ไม่เคยเบียดเบียนใคร
อืม ตอนที่รู้ข่าวว่าเกิดเรื่องกับเขาพี่ยังไงมั่ง มันมันก็
รับไม่ได้ค่ะคือเราตามหากันมาเป็นสิบปีแล้วไม่เจอพอจะมาเจออีกทีที่ตอนเป็นศพแล้วก็ไม่ไม่ไหวอะค่ะ
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านเกิดของนางสาวเหลืองผู้ตายที่บุรีรัมย์นะคะเพราะว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะนางสาวเหลืองเขามีประเด็นกับใครมีเรื่อง
แย้งอะไรกับใครเป็นการส่วนตัวบ้างหรือเปล่า ปรากฏว่าเราไปเจอกับนายพฤหัสสมานทอง พี่เขยผู้ตายเล่าบอกว่านางสาวเหลืองเนี่ยไม่กลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์มาเป็นสิบปีแล้วค่ะ รู้แค่ว่าไปทำงานอยู่ภาคใต้ แล้วมารู้อีกทีได้ข่าวอีกทีก็คือรู้ว่าเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็รู้จากทีวีด้วย นางสาวชยาดาทองใสลูกพี่ลูกน้องของนางสาวเหลืองบอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่เป็นคนก่อเหตุซึ่งถือว่าโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มากตอนนี้ญาติญาติและครอบครัวสะเทือนใจมากนะคะไม่มีใครทำใจได้เลยแล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วแล้วก็